กลับเรียน ท่านประธานที่เคารพ ผมคำนูนสิทธิสมาน สมาชิก
รัฐสภา ท่านประธานครับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
ฉบับนี้ ผมอยากจะขอกราบเรียนว่า ขอชื่นชมในวิธีการร่างของ
คณะ ผู้ยกร่างที่เสนอเข้ามา ที่ท่านสามารถจะนำเสนอ แนวความ
คิดของท่านมาเป็นรูปธรรมในการปฏิบัติ ได้อย่างน่าพิจารณาอย่างยิ่ง
และก็คงไม่ใช่เพียงร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ ก็อย่างที่ท่าน
กล่าวเมื่อเช้า นี่อาจจะเป็นเพียงโดสที่หนึ่ง ยังจะมีโดสที่สอง
และอาจจะมีโดสที่สามตามมา นั่นคือ อาจจะมีการแก้ไขให้มีสสร.
หรืออาจจะมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ
แบบรายมาตรา ในก้าวต่อไป
ผมใช้เวลาในการพิจารณาอ่านร่างรัฐธรรมนูลของท่าน
และขอกล่าวเป็นสัตว์ณที่นี้ว่า
จะขออภิปรายแต่เฉพาะ ในเนื้อหาที่กับผมเป็นห่วง
นะครับ กับผมให้สมญาว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
คือฉบับปฏิวัติ จะไม่พูดถึงข้อเท็จจริง สิบห้า ประการ
ที่ได้เคยกล่าวไปก่อนหน้านั้นแล้ว แต่จะพูดรวบยอดว่า
ลักษณะปฏิวัตินี้ มีอะไรบ้าง
สั้นๆ ย่อๆครับ หนึ่งรวมศูนย์ สองบั่นทอน และสี่ควบคุม
รวมศูนย์ก็คือ รวมศูนย์อำนาจของประเทศ
ไว้ที่สภาผู้แทนรัษฎร ในฐานะเป็นผู้ที่ได้รับเลือก
มาจากประชาชน ทั้งนี้ก็ต้องชื่นชมท่านว่า
โดยออกแบบระบบเลือกตั้ง เป็นแบบ รัฐธรรมนูญ สองพัน
ห้าร้อยหกสิบ ก่อนแก้ไข และที่สำคัญก็คือเพิ่ม
มาตรการบางประการเพื่อเสริมระบบตรวจสอบถ่วงดุล
ฝ่ายบริหารและเสียงข้างมากในสภาผู้แทนรัษฎร
โดยพรรคฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้รอง
ประธานสภาผู้แทนราษฎรคนหนึ่งเป็นฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้
ประธานคณะกรรมาธิการสามัญชุดสำคัญห้าชุดต้องเป็นฝ่ายค้าน
หรือเลิกระบบพระราชบัญญัติว่าด้วยการเงินและอื่นๆอีกบางประการ
อีกด้านหนึ่งครับ ที่จำเป็นที่ต้องกล่าวถึง เพราะเป็นความ ห่วงใย
และเป็นจุดที่ทำให้กับผมตัดสินใจ ก็คือสองบั่นทอน
บั่นทอนอะไรมั่งครับ บั่นทอนที่หนึ่งก็คือ
บั่นทอนความเป็นอิสระในการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีของศาล
บั่นทอนที่สองก็คือบั่นทอนการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจ โดยศาลและองค์กรอิสระ
เฉพาะในสองบั่นทอนนี้
เดี๋ยวก็ผมจะกล่าวเป็นตัวอย่างสัก สิบสอง สิบสาม ประการ
เพื่อให้เพื่อนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านได้เห็น ทั้ง สิบสอง และ สิบสาม ประการนี้เนี่ย
พอจะสรุปรวมได้เป็น keyword สี่ควบคุมครับ ควบคุมที่หนึ่งก็คือควบคุมงบประมาณ
สามารถแยกเป็นทั้งการตั้งงบประมาณ และการให้ว่าจะเป็นการใช้จ่าย
ควบคุมที่สองก็คือควบคุมคน ทั้งกำหนดโครงสร้างของ ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
และ กระบวนการเลือกบุคคลเข้าไปในตำแหน่งนั้น ควบคุมที่สามก็คือควบคุมคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษา
และควบคุมที่สี่ก็คือ ควบคุมระบบการถอดถอน

ว่ามันมีลักษณะสองบั่นทอนอย่างไร และเราสมควรที่จะรับไว้
เพื่อพิจารณาในวาระที่สองหรือไม่
ถ้าท่านสมาชิก จะเปิดตามไปดูเนี่ยนะครับ
กับผมใช้เอกสารที่ทางสำนักงาน
เลขาธิการสภาผู้แทนรัศดรทำมาเป็นเอกสารทางขวาง
ที่เปรียบเทียบมาตราต่างนะครับ
จะขอยกตัวอย่างเป็นบางประการ
ประการหนึ่งก็คือการห้ามสารพิพากษาบางประการ
ที่เกี่ยวกับการรัฐประหารและผลของการรัฐประหาร

ประการต่อมาก็คือห้ามสารรัฐธรรมนูล
ดำเนินการใดขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูล

อยู่ในหน้าเอกสารทางขวางที่หนึ่ง
ประการที่สามนี่เป็น ประการสำคัญครับ
ก็คือ การให้อำนาจ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
สามารถที่จะโอเวอร์รูคำวินิจฉัยของศาลฎีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
กรณีไม่ถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระได้
ประเด็นนี้สำคัญครับอยู่ในมาตรา สิบ
มาตราย่อยที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ทับยี่สิบเก้า วรรคสอง อยู่ในเอกสารทางขวางที่หน้า หนึ่งขีดเก้าสิบ
ท่านผู้เสนอร่างก็ได้ปฏิเสธมา สองสาม ครั้งว่า
ร่างนี้ ไม่ได้มีเจตนาที่จะให้สภาผู้แทนราษฎรโอเวอร์รูคำวินิจฉัยของศาล
เพียงแต่ว่าให้ศึกษาวิเคราะห์แล้วรายงานเท่านั้น

แต่ว่าในมาตรานี้เนี่ยถ้าท่านสมาชิกจะตามผมไปดูเนี่ยนะครับ

ก็จะพบ กระบวนการ อยู่ในส่วนที่ห้า
การตรวจสอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
ท่านออกแบบไว้ดีครับว่าจะถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเนี่ย
สิทธิริเริ่มมาจากประชาชน สองหมื่น คน
หรือสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจำนวนหนึ่งในสี่
และต้องผ่านมติของสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรสามในห้า
แล้วส่งไปยังสารดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

สภาผู้แทนรัษฎรไม่ตัดสินเอง
เหมือนกรณีถอดถอน
ประธาน ศาลสูงสามศาล
ซึ่งเดี๋ยวกระผมจะกล่าวต่อไปนะครับ ทีนี้ปัญหามัน
อยู่ที่ใน วรรค สองร้อยสี่สิบเจ็ด ทับยี่สิบเก้า วรรคที่ วรรคที่สี่

ถ้าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย

แต่ ในวรรคสี่เนี่ยกล่าวว่า
ในกรณีที่สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
วินิจฉัยให้ยกคำร้องให้สภาผู้แทนราษฎรมีมติถอดถอนได้อีกครั้ง
โดยมติให้ถอดถอนให้ถือเอาคะแนนสามในสี่
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร

อย่างนี้เรียกว่าโอเวอร์รูลหรือไม่ครับ
นี่เป็นตัวอย่างที่สามนะครับ
ตัวอย่างที่สี่ไม่เป็นปัญหาครับก็คือพูดภาษาชาวบ้านก็คือ
ปรากฏอยู่ในมาตรา สิบสอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ถ้าร่างรัฐธรรมนูญนี้ผ่าน
พ้นตำแหน่งทันทีสัญหาใหม่ภายใน สามสิบ วัน
ต่อไปครับก็คือ ให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เป็นผู้คัดเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระทุกแห่ง
เลือกกันในสภาผู้แทนรัศดร
ต่อไปครับ โครงสร้างของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระทุกแห่ง
จะมีสัดส่วนของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ
และคัดเลือกจากสภาผู้แทนรัศดรเป็นเสียงข้างมาก
ทุกแห่งครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีเก้า ผู้ที่รับการเสนอชื่อโดยสส มีหก เป็นหกในเก้า
องค์กรอิสระทุกแห่งมีเจ็ด ผู้ได้รับการเสนอชื่อโดยสส มีสี่
ก็เป็นสี่ในเจ็ดเป็นเสียงข้างมากครับ
แม้ว่าส่วนที่เสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ย
จะแบ่งเป็นฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลคนละครึ่ง
ซึ่งท่านบอกว่าเป็นวิธีการตรวจสอบถ่วงดุลอย่างหนึ่งนะครับ
นอกจากนั้นครับก็คือการเพิ่มบทบัญญัติถอดถอน
ประธานศาลสูงสามศาลก็คือประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลฎีกา
ประธานสารปกครองสูงสุด ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ผู้พิพากษาสารดีกาและตุลาการศาลปกครองสูงสุด
โดยผู้ริเริ่มก็คือสสหรือประชาชน สองหมื่น คน
แล้ว ให้ตัดสินโดย องค์กรที่เรียกว่า องค์คณะผู้พิจารณาถอดถอน
มีเจ็ดคนครับ สามคนก็มีที่มานอกสภา
แต่ว่าสี่คนเนี่ยมีที่มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ

แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นครับ
ถ้าองค์คณะไม่ถอดถอนหรือยกคำร้องเนี่ยนะครับ
สภาผู้แทนราษฎรก็สามารถหยิบยกมาลงมติกันในสภาผู้แทนราษฎรได้อีก
ถ้าได้มติสามในสี่ก็ถือว่าถอดถอน
ประธานศาล สูงสามศาลตุลาการศาลสูงสามศาลได้ครับ

บทบัญญัติการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ

ที่เป็นบทบัญญัติให้สภาผู้แทนราษฎรสามารถโอเวอร์รูลศาลสูง
คือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้
นอกจากนั้นก็กำหนดให้มีผู้ตรวจการศาลและศาลรัฐธรรมนูล

ท่านสามารถดูอำนาจและหน้าที่ได้ในมาตราสี่
มาตราย่อยที่ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง และ หนึ่งสอง
นอกจากนั้นนะครับที่สำคัญพอกันนะครับก็คือ
ตัดประเด็นการกำหนดให้รัฐต้องจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอกับการปฏิบัติหน้าที่
โดยอิสระของศาล องค์กรอิสระและองค์กรอัยการ

แปรยติต่อกรรมาธิการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีออกไป
ท่านประธานครับอันนี้ก็ต้องอ่านละเอียดสักนิดหนึ่ง
ข้อนี้ผมก็เพิ่งมาเจอ ใน ขั้นท้ายๆนะครับ
จะปรากฏอยู่ในเอกสารทางขวาง หน้า
นะครับอันนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเป็นการคุมการเงิน
ตั้งแต่การตั้งงบประมาณ
เดิมนะครับ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ขออนุญาตท่านประธานกรุณาอย่าเพิ่งขัดจังหวะผมนะครับ
ได้กำหนดไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วรรคสองว่า
รัฐต้องจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอกับการปฏิบัติหน้าที่
โดยอิสระของรัฐสภาศาลองค์กรอิสระและองค์กรอายการ
ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ที่บรรยัติไว้ในกฎหมายว่า
ด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ
ในกรณีที่เห็นว่างบประมาณที่ได้รับจัดสรรอาจไม่เพียงพอ

รัฐสภาศาลองค์กรอิสระหรือองค์กรอัยการ
จะยื่นคำขอแปรยติต่อคณะกรรมาธิการโดยตรงก็ได้
ความข้อนี้ถูกตัดออกไปจากมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นมาตราย่อยในมาตราที่สี่
นะครับ ก็จากนั้นก็เป็นเรื่องของผู้ตรวจการศาลนะครับ
นอกจากนั้นจะเห็นได้ว่าการตัดเรื่องนี้ออกไปเนี่ย
เป็นการควบคุมการเงินตั้งแต่การตั้งงบประมาณ
คือตั้งแล้วไม่พอเนี่ยเขาขอไม่ได้ เขาแปรยติขอเพิ่มก็ไม่ได้
แล้วผู้ตรวจการเนี่ยยังไปควบคุมการใช้จ่ายของเขาได้อีก
อันนี้แหละครับก็คือเป็นการควบคุมทางเรื่อง การเงินในสี่ควบคุมที่ กับผมพูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้

การเข้าไปเป็นกตหรือกสป เพียงหนึ่งเสียง
กับผมไม่ติดใจถ้าไม่มีมาตราอื่นที่แวดล้อมดังที่กล่าวมา

มีอยู่อีกด้านหนึ่งที่จำเป็นต้องพูดถึงก็คือว่า

ถกเถียงกันเรื่องมีสภาเดียวหรือสองสภากันมายาวนานตั้งแต่ผมเกิด
แต่ปัญหาว่าถ้ามีสภาเดียวแล้วเนี่ยจะตรวจสอบควบคุมกันได้อย่างไร
ท่านออกแบบระบบตรวจสอบควบคุมโดยการออกแบบให้มีการถอดถอน
ประธานศาลสามศาล ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
ผมพยายามเปิดค้นหาว่า ผมว่าท่านต้องมีใจเป็นธรรมแน่นอนที่จะต้องเขียน บท ถอดถอนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นได้
แต่ว่าจนใจครับด้วยเวลาจำกัดเนี่ยหาไม่เจอครับ
ถ้าอยู่ตรงไหนท่านช่วยบอกผมด้วย
เพราะว่ามันจะได้เป็นการสแควร์กันระหว่างสองด้าน
ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นด้านที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้ว
ถ้าประชาชนจะเห็นว่า เขาทำผิดสมควรถอดถอนเนี่ย
ต้องรอไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า
ครับนี่ก็เป็น ตัวอย่าง ที่ชี้ให้เห็นนะครับ
ยังมีอีกมากพอสมควรครับ
แต่ว่าที่กับผมอยากจะกล่าว จะเกินเวลาไปไม่ให้มากกว่านี้มากนักนะครับ
ก็คือว่า ท่านพยายามบอกว่า ท่านออกแบบระบบตรวจสอบถ่วงดุลเอาไว้
โดยใช้ระบบตรวจสอบถ่วงดุลกันในสภาผู้แทนราษฎร คือให้ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาล
ด้วยมาตรการหลายมาตรการด้วยกันดังที่กับผมกล่าวมาแล้ว
คำถามก็คือว่า มันเพียงพอไหมครับ
ครับ

ระหว่างการตรวจสอบถ่วงดุลในองค์กรเดียวกัน ระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล
กับการตรวจสอบ ถ่วงดุล ระหว่าง ผู้ถืออำนาจอธิปไตย ที่อยู่ต่างองค์กร
มันทดแทนกันได้หรือไม่ครับ
ด้านที่บั่นทอน เท่ากับด้านที่เพิ่มเติมเข้ามาหรือไม่ครับ

ผมชื่นชมท่านผู้นำเสนอทั้งสองท่าน
ท่านหนึ่งในฐานะที่เป็นคนหนุ่มไฟแรง
อีกท่านหนึ่งไม่เคยเสวนากับท่านเป็นการส่วนตัว
แต่นับถือท่านในฐานะที่เป็นนักกฎหมายมหาชนรุ่นใหม่
แม้ว่าในบางประการผมอาจจะไม่เห็นด้วยกับท่าน

เมื่อเช้าท่านบัญญัติท่านร่าย
ให้ฟังถึงความเป็นมาของประวัติศาสตร์รัฐมนูลไทย
ได้ดีมากพอสมควรครับ
กับผม ขออนุญาตพูดสักเล็กน้อยในช่วงท้ายนี้ว่า

บางคนอาจจะบอกว่า คือกฎหมายสูงสุด

คือสัญญาประชาคมในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน
และ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด ที่มีการตั้งคณะกรรมการคปป.
ที่มีท่านอาจารย์ประเวศวศรีเป็นประธาน
แล้วตั้งแต่มีบทความประวัติศาสตร์ในวิชากฎหมายมหาชน
ที่นักเรียนกฎหมายทุกวันนี้จะต้องอ่านเป็นเอกสารประกอบ
โดยท่านศาสตราจารย์ดรอมรจันทรสมบูรณ์
ท่านให้ความหมายของรัฐธรรมนูญสมัยใหม่ไว้ว่า
คือกลไกทางกฎหมายในการจำกัดและถ่วงดุลการใช้อำนาจรัฐ
ของผู้ใช้อำนาจรัฐที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชน
เพราะว่า นับตั้งแต่มีระบบพรรคการเมืองเกิดขึ้นในโลกนี้เนี่ย
ระบบการตรวจสอบถวงดุล รัฐบาลโดยสภาผู้แทนรัศดร
มันไม่สู้จะ work อีกต่อไป
เพราะเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรกับรัฐบาลก็คือพวกเดียวกัน
มาตรการอย่างเช่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่เคยทำได้สำเร็จ
และที่สำคัญก็คือประเทศไทยอาจจะเป็นประเทศที่เหลือไม่กี่ประเทศในโลกนี้
ที่บังคับ ให้ผู้ที่จะสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องสังกัดพรรคการเมือง
ต้องเคารพวินัยพรรคกฎเกณฑ์กติกาของพรรค
เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย
เราจึงเดิน ตามนัยยะที่สามของความหมายของรัฐธรรมนูญ โดยการออกแบบองค์กรอิสระขึ้นมา
เอาละครับ ถึงวันนี้มันอาจจะบิดเบนเบี่ยงเบนไปเยอะ
จากที่มาของวุฒิสภาที่แตกต่างกันไป นะครับ
ท่านก็แก้เฉพาะจุดนั้นไม่ได้หรอครับ
ไอ้การแก้ไขชนิดที่เรียกว่า แขนซ้ายเขาบาดเจ็บเนี่ย
ท่านต้องตัดศีรษะเขาเลยล่ะครับ
ท่านต้องย้อนกลับไปโดยใช้ระบบตรวจสอบถ่วงดุลภายในสภาผู้แทนราษฎร
ให้สภาผู้แทนรัศดรตรวจสอบรัฐบาลเท่านั้น
ให้ฝ่ายค้านตรวจสอบฝ่ายรัฐบาลในสภาผู้แทนรัษฎรเท่านั้น

อันนี้คือเป็น ประเด็นที่ที่ผม ขออนุญาตตั้งข้อสังเกตเอาไว้

ท่านอาจารย์วัญชัยสอนสริได้พูดไปบ้างแล้วว่า
การแก้ปัญหาด้านเดียวนั้นเนี่ย
มันจะเป็นการแก้หรือเป็นการสร้างปัญหาขึ้นมาใหม่
เรามุ่งแก้แต่ด้านรัฐประหาร
แต่เราไม่พยายามมองไปถึงด้านสาเหตุของรัฐประหาร
ที่เกิดจากปัญหา การเมือง
บางครั้งก็เป็นการเมืองในสภาผู้แทนรัษฎร
บางครั้งก็เป็นการเมืองที่เป็นพฤติกรรมของรัฐบาลในขณะนั้น
โดยที่สุดแล้วในทางทฤษฎีเนี่ย
บางครั้ง ก็เป็นการรวมศูนย์อำนาจทางการเมืองและทางเศรษฐกิจ
ไว้ที่พรรคการเมืองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร

การแก้ปัญหาด้านเดียว จะนำมาสู่อะไรครับ
การแก้ปัญหา ในด้านเผด็จการทหาร
ในด้านผลพวงจากการรัฐประหาร
โดยละเลยที่จะพูดถึงปัญหาทางการเมืองก่อนหน้านั้น
สิ่งที่จะได้มาแทนคืออะไรครับ
ระบอบประชาธิปไตยสมบูรณ์กระนั้นหรือครับ
หรือว่าจะเป็นสิ่งที่ในทางทฤษฎีกับผมไม่ได้หมายถึง
สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรในที่นี้ทั้งหมดนะครับ
หรือว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าระบอบเผด็จการโดยสภาผู้แทนราษฎร
อันนี้เป็นสิ่งที่กระผมกังวล
และกับผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เพื่อนสมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด มีความกังวล
และจะต้องใคร่ควรให้หนักก่อนที่จะตัดสินใจโหวตในวันพรุ่งนี้